ข่าวนี้อยากให้คุณผู้ชมดูแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ

เจอรถคันข้างหน้าเป็นรถแบบตู้ทึบอะรถกระบะตู้ทึบอะแล้วเหมือนกับมีคน

คุณทัศนัยคุณเห็นแบบนี้แล้วตอบได้หรือยังเนี่ย

เออนี่ก็เหมือนกับผู้ชายคนนี้เลยค่ะ

กู้ภัยคนนี้คือคุณพี่ประสิทธิ์
นินดำค่ะเป็นอาสากู้ภัยของป่อเต็กตึง
ถ่ายไว้ตอนนั้นเนี่ยรถวิ่งอยู่ตรงถนนบางบอนสาม
แล้วจริงไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บแล้วถ่ายเลยนะ

พี่เขาเห็นว่ามันดูหน้าหวาดเสียวจังเลย
พี่เขากำลังจะขับรถไปรับผู้ป่วย

แล้วเห็นไงว่ารถคันหน้ารถบรรทุกน้ำแข็งที่เป็นกระบะตู้ทึบเนี่ยนะคะ
แล่นอยู่แล้วก็เอ๊ะอะไรมีอะไรห้อยอยู่
เป็นตุ๊กตาเหรอมาห้อยแบบนี้
ก็พยายามสังเกตแล้วพี่เขาเหยียบคันเร่งเข้าไปดูใกล้ด้วยนะ

พอเหยียบเข้าไปเนี่ยเป็นคนเหรอเป็นศพเหรอ

ซึ่งตอนนั้นเขาคิดว่าเอ๊ะนี่เป็นเด็กที่ติดรถส่งน้ำแข็งมาหรือเปล่า

คือคุณผู้ชมถ้าเกิดดูใกล้มันจะมีเชือกไนลอนสองเส้น
ผูกกับขอบด้านบนของตู้สินค้าเนี่ยนะ
แล้วคล้องกับหัวไหล่ของผู้ชายคนนี้

มือเขามีบางช่วงนะคุณทัศนัยโบกมือ เหมือนกับบ๊ายบายเออโบกมือมาด้วยอะค่ะครับ
ทีนี้ เขาขับรถตามอยู่พี่กู้ภัยขับรถตามอยู่ประมาณสัก สามสี่ โลนะคะ
หยิบมือถือมาถ่ายแล้วก็เอามาโพสต์เตือนภัยนะ
สรุปคืออันนั้นไม่ใช่ศพคุณผู้ชมเป็นคนจริงยังไม่ตายนั่นแหละ
แต่คือยังไงในกระบะมันตู้ทึบมันเย็นใช่ไหมอยู่ไม่ได้ใช่ไหมต้องมาอยู่ตรงนี้
แต่การมันอยู่ตรงนี้ห้อยอยู่แบบนี้มันอันตรายมากเลยนะคะ
แล้วถ้าสมมุติเกิดแบบร่วงตกลงมาเนี่ยรถที่ตามไปไปทับมันจะกลายเป็นเรื่องเศร้าเลย
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้อย่าหาทำอย่าหาทำจริงนะคะ น่ากลัว
น่ากลัว คนเห็นก็ตกอกตกใจกันไป ใช่ค่ะ